งานไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยว
แต่ปรากฏว่าเครื่องเล่นขาปลาหมึก
ที่คนขึ้นไปนั่งแล้วก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา

จังหวะที่เครื่องกำลังจะชะลอชะลอเพื่อจะหยุด

เพราะขาปลาหมึกขาหนึ่งมันร่วงลงมาทับอีกขาหนึ่ง
ซึ่งมีคนนั่งอยู่แบบนี้ฮะ

มันตกลงข้างล่างเลยเหรอ ใช่ตกใช่ใช่เขาตกลงเลยอะเครื่องเครื่องมันพัง เป็นไรไหม

คือพอเครื่องหยุดปั๊บเนี่ยแต่ละคนทยอยลงมาจาก
เครื่องเล่นขาปลาหมึกเครื่องนี้ฮะ
ตอนแรกในคลิปบอกว่ามีใครเป็นอะไรไหม

สุดท้ายแล้วมีคนเจ็บสามคนนะครับ
และเป็นนาทีที่กำลังช่วยเหลือพาคนเจ็บเนี่ย
ออกมาจากเครื่องเล่นเครื่องนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาเกือบจะเที่ยงคืน
ธันวาคมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ

ตั้งอยู่ภายในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยว

ตั้งอยู่บริเวณโดยรอบสารกลางจังหวัดขอนแก่น
แล้วจู่ไอ้เครื่องเล่นเครื่องนี้
ขาปลาหมึกเนี่ยมันเกิดขาดแล้วก็ร่วงลงมาทับอีกขาหนึ่ง
ซึ่งก็จะมีที่นั่งคนที่เขาไปเล่นก็นั่งอยู่ในนั้น

ผู้ประกอบการเครื่องเล่นครับชื่อว่าคุณจตุรงค์บอกว่า
ในรอบสุดท้ายที่เปิดให้เล่นเพราะว่าดึกแล้วไงเกือบเที่ยงคืนแล้วนะฮะ
ได้ยินเสียงเครื่องเล่นมันดังแกรกแบบนี้อยู่หลายครั้ง

จังหวะที่เครื่องเล่นมันกำลังหมุนชะลอชะลอลง
เหล็กน็อตเพลาที่ยึดขาเครื่องเล่นปลาหมึก
มันเกิดขาดออกจากโชคทำให้ที่นั่งของขาปลาหมึกนั้น
ซึ่งมีคนนั่งอยู่ สาม คน ค่อยๆร่วงลงมาทับที่นั่งอีกขาหนึ่งของเครื่องเล่นนะครับ
สาเหตุนั้นนะครับมาจากตัวน็อตยึดเพลาโชคขาปลาหมึก
ที่ใช้งานมานานเสื่อมสภาพแล้วก็ขาด
ก็จะนำเครื่องเล่นปลาหมึกเครื่องนี้ออกไปจากงานกาชาติแห่งนี้ก่อน
ไปเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ยกชุดเพื่อความปลอดภัย
ลองฟังผู้ประกอบการเล่าเพิ่มเติมฮะ
ก็เลยลงมากดทับ แต่ได้ยินเสียงน้อง
แบบคนที่เขาควบคุมนั้นแค่ได้ยินเสียงเหล็กมันลั่นก็เลยเบรก
พอเบรกปุ๊บมันก็เลยตกแต่มันก็ไม่ได้ตกสูงไม่ได้กระแทกนะครับ
ไม่ได้กระแทกก็คือ แต่มันมันยังมันยังถลายยังหมุนอยู่ครับ
เหตุมันเกิดจาก ตัว บูทล็อกนี่นะครับครับ
แต่เสียงมันมันมีเสียงดังแล้วน้องเขาก็เลยเบรกเลย
มันก็เลย ก็เลยก็เลยตกแต่ พอ ขับ น้องน้องเขาเบรกปุ๊บมันก็เลยตกลง
ตกลงปุ๊บแล้วก็มันยังไม่หยุดหมุนครับ
มันก็เลยทับลงมาเฉยไม่ได้ไม่ได้ตกลงมาจากข้างบนอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าถ้าตกลงมาจากข้างบนน้องเขาจะเจ็บ

แต่ว่าไอ้แขนเนี่ยที่มันหมุนอยู่มันมันมา ทับกันเฉยๆครับ
นี่ฮะผู้ประกอบการอธิบายนะคือ
ไม่ได้เหวี่ยงแล้วตกร่วงมาตู้มแบบนั้นนะ
คือจังหวะที่มันกำลังจะหยุดกำลังจะหยุดนั่นแหละ
แล้วมันก็เกิดขาดแล้วก็ร่วงเอียงลงมา

ล่าสุดครับช่วงสายวันนี้ในอำเภอเมืองขอนแก่น
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุและเครื่องเล่นทุกชนิดทุกเครื่องภายในงาน
ว่าพร้อมไหมปลอดภัยหรือเปล่า
เนื่องจากว่างานเนี่ยยังคงจัดยิงยาวไปถึง สิบ ธันวาคมนี้นะครับ

ถ้าหากว่าคนไปเที่ยวงานไปเล่นเครื่องเล่น

ผู้ประกอบการตรวจสอบขอดูใบอนุญาต
พบว่ามีใบอนุญาตอย่างถูกต้องนะครับ
แล้วทางผู้ประกอบการยืนยันว่าจะเร่งช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้บาดเจ็บ
เบื้องต้นก็มีการพูดคุยกับทางครอบครัวแล้วก็ผู้ปกครองของผู้บาดเจ็บแล้ว
ขอให้หายไวนะฮะสำหรับน้องที่บาดเจ็บนะครับ ค่ะ